แล้วควันก็ขโมงขึ้นไปไปโดนรังพึ่งหลวงนะฮะ พึ่งก็แตกรังมาไล่ต่อยพระที่วัด

นี่งานสวดศพของพระแล้วนะฮะท่านมรณภาพแล้วนะครับ พระพลสารัตถิโกนะครับท่านอายุหกสิบสามปี
เป็นพระลูกวัดบ้านด่านนะฮะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ท่านเสียชีวิตเพราะว่ามรณภาพเพราะว่าเนี่ยฮะ
วิ่งหนีพึ่งแตกรังที่ไล่ต่อย ไปลื่นล้มในกุฏิ
ศีรษะนี่ไปกระแทกกับมุมเสาในกุฏิมรณภาพ
นี่ญาติพี่น้องก็ นำศพของท่านมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านด่านนี่แหละ
ที่ท่านจำวัดอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวจะมีพิธีประชุมเพลิงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ทางสมาชิกอบตบ้านด่านนะครับ นายประโยชน์สุขเต็มบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
มีแม่ค้าขายไส้กรอกเขาก็มาก่อไฟเพื่อจะย่างไส้กรอกขายที่วัด
แล้วควันเนี่ยมันก็ขโมงพุ่งขึ้นไป ไปถึงรังพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่ที่โบสถ์ของวัด
พึ่งมันก็แตกรังนะตอนนั้นคนที่วัดก็เห็นหมดแล้วชาวบงชาวบ้าน
ก็ตะโกนบอกกันนะบอกพระบอกคนบอกระวังพึ่งกันนะระวังพึ่งกันนะ
จังหวะนั้นนะฮะ พระพลท่านก็เดินผ่านจุดนั้นพอดี
พึ่งก็วิ่งรุมเข้ามารุมต่อยพระพล
ท่านก็วิ่งหนีเอามือปัดป้องวิ่งไปที่กุฏิตัวเอง
แล้วทีนี้เนี่ยไปเสียหลักล้มนะฮะศีรษะกระแทกกับมุมเสาในกุฏิมรณภาพ
ผึ้งมันมันมันตอมอยู่มันวนอยู่กับไอ้ไอ้รถรถรถสามล้อ รถเข็นเนี่ย ทีนี้ท่านไม่รู้ยังไง คนก็ตะโกนเตือนท่านแล้วบอกว่าอย่าไปเดินแถวนั้นไม่ต้องมาท่านก็ไม่ ไม่สนใจท่านก็เดินผ่านครับ ครับ ครับ
รถเข็นนั่นแหละ มันก็ไล่เลย อืม เห็นแต่แกปัดแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปมีใครตามไปเห็น ปัดผมก็ไม่ได้เอ่อเอะใจอะไรเห็นแกเดินออกไปแล้วแกไม่รู้เข้ามาในกุฏิแกเมื่อไหร่ไม่รู้ฉะนั้น โดนเยอะอยู่นะ น่าจะโดนหลายตัวอยู่
พี่สาวของพระพลบอกว่า พระพลท่านบวชมาสี่พรรษาแล้วนะครับ
ก็ส่วนหลังคาโบสถ์เนี่ยก็จะมีพึ่งเนี่ยมาทำรังอยู่
คือเป็นสิบปีแล้วจะมีพึ่งทำรังอยู่ที่หลังคาโบสถ์
แต่ไม่เคยทำร้ายใคร แม่ค้าขายไส้กรอกที่มาย่างไส้กรอกขายแล้วมาก่อไฟเนี่ย
ก็ไม่ได้มาเป็นประจำก็จะแวะเวียนมาเรื่อยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่ามันจะมีรางอะไรบอกเหตุที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือเปล่า
จีวรที่ใส่นะ ถลกขึ้นอย่างนี้และควัก ครับ
อย่างนี้ อืม กับพี่แล้วพรุ่งนี้น่ะ มันเพิ่งเป็นน่ะ ไม่ใส่กรงมาทุกวัน มาทุกวันเดี๋ยวมันชบแต่เต้อมอยู่ตรง
ไม่มันมันบอกว่าหนูมาขายตรงนี้ทุกวัน ไม่ว่าจะไส้กรอกหรือไอ้นั่นน่ะลูกชิ้น แต่วันเมื่อวานนี้มันมาถึงปุ๊บแล้วไฟนะมันจะลุก
มาก่อไฟแล้วนี่ควันมันพุ่งขึ้นไปที่โบสถ์เห็นไหมฮะหลังคาโบสถ์แล้วก็ไปโดนรังพึ่ง
พึ่งก็แตกรังออกมาพอขวัญขึ้นไปถึงนะครับ
ทีนี้พอชาวบ้านเขาพูดกันไปว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุไม่ดีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า
เพราะว่ามีพึ่งหลวงที่หลังคาโบสถ์ แตกรังไป รุมต่อยพระในวัด
แล้วพระก็วิ่งหนีจนเสียหลักล้มแล้วก็ศีรษะกระแทกเสามรณภาพ
ต้องโพสต์ ภาพของหลวงปู่เฮงประพาโสเลยนะฮะท่านจ้าวาดวัดบ้านด่าน
เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคอีสาน ว่าหลวงปู่ท่านยังสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยดีนะ
จะได้แจ้งข่าวให้ญาติโยมทราบแล้วจะได้สบายใจ
เดี๋ยวจะพูดหรือว่าคุยกันไปเรื่อยล่ำลือกันไปเรื่อย